โอ้โห เห็นแบบนี้แล้ว ทำเสียงกรุบกลับรอแล้วอะ
น่าจะหนังกรอบอร่อยแน่เลย เนี่ยฮะเจ้าของร้านนะ ค่ะ
คุณพารินีแป้นลาบ เขาบอกอย่างนี้ว่าเฮ้ยตอนนี้ลูกค้าออเดอร์มาเพียบเลยนะ
คือปกติเนี่ยทางร้านจะเปิดรับออเดอร์เอาจริงวันหนึ่งก็ประมาณสักสิบตัว
เพื่อควบคุมคุณภาพเพราะทุกตัวต้องอร่อยเด็ด
แต่ในช่วงเทศกาลแบบนี้ยอดสั่งซื้อเนี่ยมันพุ่งทะลุขึ้นไปอืม
วันละหกสิบตัวคุณชิสา โอ้ยหมุนกันหันกันเมื่อยเลยนะคะ
ก็ต้องหมุนติ้วหมุนติ้วหน้าเตาแบบเนี้ย
ก็ปกติวันละสิบอะแต่ตอนนี้ต้องทำวันละหกสิบ
แต่ก็ยังควบคุมคุณภาพเหมือนเดิมนะ ถูกต้องฮะ
เขาบอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนถือว่าเป็นนาทีทอง
ปีนี้ทางร้านเขาบอกว่าเอาจริงนะก็ปรับลดยอดสั่งลงด้วย
เหลือเพียงวันละ ยี่สิบถึงสามสิบตัวนะ เอ้า เขาบอกอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ย อ้าวทำไมอะ คะ
ปริมาณลูกหมูมันมีน้อยรวมไปถึงที่ผ่านมาช่วงเทศกาลปีใหม่
แล้ววันเด็กก็เพิ่งจะผ่านมาไม่นานเรียกได้ว่าเพิ่งผ่านเทศกาลมาเนาะ
จึงมีการทานหมูหันกันเป็นจำนวนมากมันสวนทางกับความต้องการที่ยังมีอย่างต่อเนื่อง
เอาพูดง่ายๆความต้องการของตลาดมีแต่วัตถุดิบมันหายากแล้วไง
แล้วยิ่งหายากราคาราคาวัตถุดิบก็คือลูกหมูเนี่ยมันยิ่งปรับตัวสูงขึ้น
ถ้าพูดถึงการเอาลูกหมูมาทานนี่หลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันเป็นดามงดราม่าก็ว่ากันไป
แต่นี่คืออาหารนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามันคืออาหารที่หลายคนก็นิยมทานกันนะคุณผู้ชม
เรื่องของวิธีการทำมาทราบกันหน่อยเพราะว่าไหนนักข่าวก็ลงพื้นที่แล้วอะ
ก็ไปดูเรื่องของการคัดลูกหมูก่อนเจ้าของร้านเขาบอกว่าต้องคัดเอาไซส์น้ำหนักตั้งแต่ สี่ถึงแปด กิโลกรัม
หนังมันต้องหนาหน่อยนะลำตัวต้องอ้วนสมบูรณ์แข็งแรง
อย่างแรกเลยนะไม่เป็นโรคนะเขาใส่ใจเรื่องความสะอาดมาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ
เมื่อได้ลูกหมูที่ดีมาแล้วก็นำมาทาน้ำมันเลย
แล้วก็ลงหันบนเตาแบบนี้ประมาณสักยี่สิบนาทีหมุนติ้วหมุนติ้วอย่างนี้
ระหว่างนี้ต้องคอยหมุนไปมานะ อันนี้เรื่องจริงนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่หมุนไปมามันไหม้นะครับหนังมันจะไม่กรอบแบบนี้นะครับและเมื่อมัน
และหนังกรอบได้ที่ก็จะใช้กันไกลและมีดตัดเลาะหนังออก
แล้วทำการกรีดเนื้อหมูให้ทั่ว แล้วก็ลงซอสมันลงไป แล้วก็อาจจะมีการแบบว่าปล่อยให้ทิ้งเอาไว้เพื่อให้ น้ำซอสมันไหลซึม เป็นบังบังบังบังแล้วก็ ทาค่ะ
เนื้อหมู น่ากิน มีการย่างต่ออีกนะเพื่อให้ตัวน้ำซอสมันแห้งคานเนื้อ หมูจริงๆส่วนตัวหนังก็ทานได้ด้วย เพราะว่าเขาเลาะหนังออกมาแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้โห แล้ว ซึมเข้าเนื้อ แล้วเอามาตัดตัดตัดตัด
ต้องจริงมันต้องพักพักเพื่อให้หนังมันกรอบ

เขาบอกว่าปีนี้ขนาดของหมูหันมียอดสั่งซื้อมากที่สุดเลยนะ
ก็คือขนาดหกถึงแปดกิโลกรัม

ราคาก็ประมาณนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
คุ้มนะ แล้วเขาบอกว่า

หลายคนหลายครอบครัวบอกว่าชอบมากเลย
พอลากันแล้วนะลาเครื่องเส้นไหว้นะ
จ้องเลย ตาเป็นมันเลย หมูหันนะ เออ
ใครสนใจนะฮะติดต่อไปได้เนาะ
อยากจะลองสั่งซื้อก็สอบถามไปที่
หรือหมายเลขโทรศัพท์นะฮะศูนย์เก้าสอง

ทำไมอะทำไมอะไม่ไหวแล้วเหรอคะคุณ
ผมเนี่ยนะชื่นชอบมากเลย โดยเฉพาะส่วน หาง หมูหัน หนัง กรอบ

มีหนึ่งเดียวไง อ๋อ หูมันก็หูมีสองข้างหูมีสองหาง
หนึ่งเดียว เอาสั่งเลยสั่งเลยค่ะคุณชนะเดี๋ยวฉันกินด้วยเดี๋ยวฉันกินทั้งตัวคุณกินหาง
อยู่ราชบุรีนะใครจะซื้อไปไหว้เจ้าไปกินกันเองตามอัธยาศัย
ผมกินแค่หาง ก็คุณอยากกินแค่หางไง